มาอีกแล้วค่ะกรณีความสัมพันธ์ระหว่างครูกับนักเรียน
ทีนี้เกิดขึ้นที่จังหวัดเชียงใหม่นะคะคุณครูคนหนึ่งค่ะ
ล่อลวงนักเรียนประมาณมสามอะ อายุ สิบห้าปี เออ สิบห้า เออ
ม่านรูดคุณพ่อคุณแม่แจ้งเจ้าหน้าที่นะคะ
และเจ้าหน้าที่เข้าไปช่วยเหลือได้แบบบุดหวิดเลยนะคะ
เจ้าหน้าที่ที่เข้าไปช่วยเนี่ยมีศูนย์พิทักษ์เด็กสตรีและครอบครัว
รามการค้ามนุษย์กองบัญชาการตำรวจภูธรภาคที่ห้าค่ะ
ส่วนที่กำลังไปเลยนะคะ ไปจับกลุ่มครูอายุ สามสิบเก้า ปีค่ะ
เป็นชาวอำเภอสรรป่าตองเชียงใหม่ไปจับกลุ่มตัวได้ที่เนี่ยค่ะ
ภาพนี่คือม่านรูดขณะที่อยู่กับนักเรียนอายุสิบห้าปี
เป็นนักเรียนผู้หญิงนะคะแบบสองต่อสองเลย
ช่วงที่เข้าไปจับกลุ่มนี่คือช่วงค่ำของวันที่สิบสองกุมภาพันธ์ที่ผ่านมานะคะ
นำตัวไปดำเนินคดีในข้อหาพรากผู้เยาว์ค่ะ ไปสอบถามต้นสังกัดนะคะ
ก็คือนางยุพินบัวคอมศึกษาที่การจังหวัดเชียงใหม่ค่ะ
ให้ข้อมูลนะคะบอกว่าโรงเรียนเอกชนซึ่งเป็นต้นสังกัดของคุณครูคนนี้เนี่ยนะคะ
ทางโรงเรียนได้รับรายงานเกี่ยวกับพฤติกรรมลักษณะแบบนี้ของคุณครูมาก่อนแล้ว
มีการเรียกมาตักเตือนหนึ่งครั้งอยู่ในช่วงสังเกตพฤติกรรม
แต่สังเกตแล้วเป็นยังไงสังเกตแล้วก็เจออีกไงคะ

ศึกษาที่การจังหวัดเชียงใหม่ก็เลยบอกว่าครูคนนี้ก่อนหน้านี้เขาก็ยื่น
ลาออกกับทางโรงเรียนแล้วนะคะมีผลเดือนเมษายนที่จะถึงนี้
แต่พอถูกจับกลุ่มตัวแบบนี้พ้นสภาพครูทันที
อกจากนี้มีปัญหาเรื่องใบอนุญาตประกอบวิชาชีพครูด้วยนะคะ
คือมันหมดอายุแล้วแต่ว่ายังสอนอยู่ที่โรงเรียนนะคะ
ตอนนี้ตั้งคณะกรรมการสอบสวนจัญญาบันถ้าพบว่ามีความผิดจริง
โทษสูงสุดเลยค่ะเพิกถอนใบอนุญาตประกอบวิชาชีพครู
ตลอดชีวิตคือไม่ได้เป็นครูอีกแล้วอะค่ะส่วนตัวนักเรียนตอนนี้นะคะ
เข้าสู่กระบวนการคุ้มครองเด็กตามกฎหมายผู้ปกครองจะเป็นผู้ดูแลเด็กด้วยตนเอง
อาจจะมีการเปลี่ยนวิธีเรียนคือน้องไม่ต้องไปโรงเรียนแล้วนะคะ
ตอนนี้อาจจะต้องเรียนออนไลน์ที่บ้านเพื่อลดความกดดันและให้เด็กสบายใจมากยิ่งขึ้น
ส่วนเรื่องคดีค่ะเป็นคดีอาญาพนักงานสอบสวนสภ.ช้าง
เผือกเจ้าของพื้นที่ล่าสุดทราบว่านำตัวมาสอบสวนเบื้องต้นแล้ว
แต่ครูคนนี้ประกันตัวออกไปขอสู้คดีค่ะ
อยากฟังเหมือนกันนะไปถูกจับได้ในโรงแรมม่านรูดกับเด็กผู้หญิงสองต่อสองสู้คดีว่ายังไง ค่ะ